ตลาดกันหน่อยนะช่วงนี้อะไรก็แพงขึ้นแพงขึ้นนะ
หมูเนี่ยก็โอ้โหทะลุเพดานสองร้อยบาทต่อกิโลกรัมไปแล้ว ใช่
ทีนี้มาถึงคิวของนี่ครับ

ถูกต้องค่ะคือจากหมูเนี่ยมันไปไก่ก่อนใช่ไหม
และล่าสุดวันนี้ไข่ไก่ปรับขึ้นราคาคุณผู้ชม
เป็นอาหารที่ต้องมีคู่ครัวคุณ
รวมถึงตามร้านค้าต่าง
ปรากฏว่าถ้าขึ้นแบบนี้หลายคนบอกโหมันกระทบแน่
ใช่ค่ะแล้วคำถามคือแล้วเราจะไปกินอะไรดีล่ะ

นี่ไปตรวจสอบกันหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม

และส่งออกไข่ไก่ก็มีการออกประกาศแจ้งมานะคะ
ขึ้นราคาไข่ไก่คละ
ต้องบอกคุณผู้ชมนะเป็นไข่ไก่คละหน้าฟาร์ม
ฟองนึงเนี่ยจะเพิ่มมาอีกยี่สิบสตางค์

ดังนั้นคือจากเดิมมันฟองละสองบาทแปดสิบสตางค์ถูกไหม
เพิ่มมาอีกยี่สิบสตางค์ก็เป็นฟองละสามบาท
ใช่ฮะมีผลตั้งแต่วันนี้นะฮะ
มกราคมซึ่งประกาศนี้ประกาศออกมาตั้งแต่เจ็ดมกราคมหกห้า
ถือว่าเป็นการกำหนดราคาไข่ไก่แนะนำนะ
นอกจากขึ้นต่อเขาเรียกว่าต่อฟองแล้วนะ
ถ้าพูดรวมก็คือการขึ้นต่อแผง
ไข่ไก่หน้าฟาร์มปรับขึ้นหกบาทต่อแผง
ใช่เพราะว่าขึ้นฟองละยี่สิบสตางค์ แผงหนึ่งมีสามสิบฟอง อะก็เป็นแผงละหกบาทนะคะ ครับ อืม ใช่ครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นไข่ไก่หน้าฟาร์มแต่คนกลางจะไปขายเท่าไหร่
ขายปลีกจะขายเท่าไหร่อีก ก็ต้องปรับขึ้นกันไปอีก คุณ

ซึ่งราคาขายปลีกที่ขึ้นอยู่กับแผง
ว่าแต่ละแผงเขาจะมีการปรับขึ้นเท่าไหร่ยังไง
เขาอาจจะปรับขึ้นน้อยหรือว่ามากกว่า หก บาทก็ได้
ใช่ครับ ใช่ อันนี้หมายถึง หก บาทต่อแผงอะนะคะ
สมมุตินะสมมุติถ้าเกิดเรารับไข่ไก่เบอร์สองเอาไปขาย
ราคาต้นทุนเนี่ยเก้าสิบสามบาท
แผงไข่เขาอาจจะไปบวกอีกบวกอีกหกบาทหรือบวกอีกเจ็ดบาท

อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่ที่การขายปลีกอีกนะฮะ

สาเหตุมันมาจากอะไรคุณที่มันปรับขึ้นราคาแบบนี้ ครับนี่
เราก็พูดคุยนะกับทางสมาคมผู้ผลิตผู้ค้า
และส่งออกไข่ไก่เขาก็บอกสาเหตุมาแบบนี้

ที่ใช้ในการเลี้ยงไก่ไข่ปรับสูงขึ้น
แล้วก็อย่างหนึ่งปริมาณไข่ขนาดเล็ก
เบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้ามีปริมาณลดลง

เนื่องจากผู้ประกอบการฟาร์มไก่ไข่เนี่ย
ไม่สามารถนำเข้าแม่ไก่ได้จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า

ทำให้ไทยไม่สามารถผลิตไก่สาว
ที่จะไปเป็นแม่พันธุ์ไข่ขนาดเล็กได้
ตอนนี้ในบ้านเราก็เลยเหลือเพียงแม่ไก่แก่ที่จำนวนมากขึ้น
และแม่ไก่แก่มันผลิตไข่ขนาดใหญ่เบอร์ศูนย์และเบอร์หนึ่ง

จริงไข่เล็กเนี่ยทางพวกร้านค้าเขาชอบ
ใช่เวลาเขาไปทำแบบพวก ไข่ดาวไข่อะไรเนี่ย
ทำกับข้าวเขาจะใช้ไข่ไซส์เล็กเขาจะไม่ได้ใช้ไข่เบอร์ศูนย์ไง
แล้วก็มันถูกกว่าไงถูกกว่าไข่ไซส์ใหญ่นะฮะ
นี่มันก็ทั้งเรื่องของ๑ต้นทุนอาหารสัตว์

เขาเรียกแบบนี้ปู่ย่าพันธุ์ของไก่ไข่มันขาดแคลน

แต่คราวนี้ค่ะพอไข่แพงแล้วไก่ก็แพงเหมือนกัน
เนื้อไก่สดเนี่ยเขาขยับขึ้นราคานะคะ
เพราะว่าทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจราคาเนื้อไก่สด
ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองบ้านโป่งไปที่ราชบุรีกันหน่อยค่ะ
ปรากฏว่าเนื้อไก่สดขยับขึ้นราคา
โลนึงเนี่ยขึ้นบาทสองบาทส่วนอกไก่เนี่ยนะคะราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณโลละเจ็ดสิบบาท
น่องก็หกสิบห้าบาทเนื้อไก่บดก็โลละหกสิบแปดบาท
ถ้าเป็นปีกเต็มเนี่ยโลละเจ็ดสิบเจ็ดบาท ปีกกลางโลละร้อยห้า
โครงไก่เนี่ยยี่สิบห้าบาท คิดว่าราคาพวกเนื้อไก่สดนะคะคุณผู้ชม ครับ
น่าจะขยับขึ้นไปอีกจนถึงตรุษจีน
วันนี้มันเพิ่งวันที่สิบเองคุณ วันตรุษจีนหนึ่งกุมภาเราต้องเจอกับสถานการณ์แบบนี้อีกประมาณ ใช่
ซึ่งเจ้าของร้านจำหน่ายเนื้อไก่สดเนี่ยนะคะอย่างนายสมจิตผลขำเนี่ย
ก็บอกนะบอกว่าที่ราคาไก่ปรับขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าคนเนี่ยไม่กินหมูไง
หมูมันแพงพอหมูแพงเอาหันมากินไก่
พอความต้องการของการบริโภคไก่เพิ่มมากขึ้น
ราคามันก็ขยับขึ้นอันนี้มันเป็นไปตามกลไกตลาดอุปสรรคอุปทานเลย
ปัจจัยต่างมันก็ผันแปรตามกันไปนะ
นี้คนที่ต้องควบคุมราคาก็คือกระทรวงพาณิชย์นะ

ส่วนทีมข่าวของเราไปสำรวจตรวจสอบตามแผงไข่ไก่
เราไปที่ตลาดสดกลางเมืองแปดริ้ว
ก็มีคนเข้ามายังมาซื้อไข่ไก่อยู่นะคุณ
เพราะว่าเขายังขายแผงไข่ราคาเก่า
คุณเข้าใจไหม เข้าใจค่ะยังไม่ขึ้นราคานั่นแหละ
ที่ยังค้างอยู่ คือที่ยังค้างสต๊อกอยู่
เอาออกมาขายก็ต้องขายราคาเก่า

ถ้ารับแผงไข่ไก่มาใหม่แล้ว

นี่ครับมีทั้งไข่ไก่เบอร์ศูนย์ตอนนี้ขายแผงละ๑๒๐บาท
เบอร์หนึ่งแผงละร้อยห้าบาทเบอร์สองแผงละร้อยบาท
ส่วนเบอร์หกเล็กสุดยังแผงละหกสิบห้าบาทนะฮะ

แล้วก็ผู้ค้าบอกว่าโหสงสารผู้บริโภคเหมือนกัน
ต้องมาแบกรับราคาไข่ไก่เนื้อสัตว์และสินค้าอื่น

แต่ทีนี้ถามว่าพ่อค้าแม่ค้าต้องปรับขึ้นตามไหม
ก็ต้องปรับขึ้นตามกลไกไม่งั้นก็อยู่กันไม่ได้เหมือนกันนะครับ
ส่วนร้านก๋วยเตี๋ยวไข่แม่อีฟ
ร้านก๋วยเตี๋ยวไข่ชื่อดังของจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ซึ่งมีเมนูอาหารเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องมีไข่ไก่นะ
วันหนึ่งจะใช้ไข่ไก่มากที่สุดถึงแปดสิบแผงเลยคุณ
ก็คูณสามสิบไปนะแผงละสามสิบฟองใช้เยอะนะ
เจ้าของร้านบอกว่าการปรับขึ้นราคาครั้งนี้กระทบมากค่ะ
ตอนนี้ต้องปรับขึ้นราคาอาหารบางเมนูอีกห้าบาทเจ็ดบาท
บางเมนูทะลุไปอีกสิบบาทแล้วคุณ

ไข่หรอกมันก็ขึ้นทุกอย่างแต่ว่าไข่เนี่ยคือล่าสุด ตอนแรกก็
ก็ยังประคองอยู่ยังประคองคือยังแบกรับต้นทุนมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ทีเนี้ยเราก็ต้องปรับตัวตามเศรษ

ขึ้นอะไรอะไรมันก็สูงขึ้นก็จะต้องปรับราคาขึ้นก็
เป็นห่วงเป็นห่วงประชาชนที่อยู่ที่ที่ต้องกินต้องใช้อยู่ณปัจจุบัน
ถ้าคนที่เขาเงินเดือนน้อยรายได้น้อยเนี่ย
อยู่มันจะยิ่งยิ่งอยู่ยากขึ้น โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
ยังไปสำรวจต่อนะเรื่องของราคาไข่ไก่ขายปลีกนะคุณ

ไปที่ตลาดสดบางลำพูในเขตเทศบาลนครขอนแก่นค่ะ
ก็ไปถามร้านที่เขาขายพวกไข่ไก่ขายปลีกขายส่งนี่แหละ

แผงนึงเนี่ยก็ปรับประมาณห้าบาทหกบาท

ลูกค้าเขาก็จะเลือกซื้อแบบถุงละสิบฟอง
ไม่ซื้อยกแผงแล้วซื้อเป็นถุงละกัน
เพราะว่าลูกค้าที่เขามาซื้อไข่ไก่เขาจะบอกว่า
ถึงไข่มันจะแพงขึ้นแต่จำเป็นต้องซื้อนะ
ถ้าเป็นไปได้รัฐบาลช่วยดูแลเรื่องราคา

ทีนี้ราคาเฉลี่ยไข่ไก่ที่ตลาดสดบางลำพูที่ขอนแก่นเนี่ยนะคะ
ถ้าเป็นเบอร์ศูนย์ฟองละสี่บาท
ถ้าเป็นเบอร์หนึ่งราคามันก็จะลดลงมาค่ะฟองละสามบาทห้าสิบตังค์
เบอร์สองก็ฟองละสามบาทสามสิบตังค์
เบอร์ห้าเนี่ยฟองละสองบาทหกสิบตังค์
คุณผู้ชมแต่ถามว่าอุ๊ยงั้นฉันรีบซื้อมาเลยได้ไหม

เพราะว่าอายุไข่ไก่มันก็มีอายุเหมือนกัน
ถ้าเกิดไข่ไก่ออกมาจากแม่ไก่มันจะมีอายุจริงคือยี่สิบแปดวัน

ดังนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องมาซื้อตุนว่าจะเก็บกินหลายเดือนไม่ได้
ใช่ฮะจากไข่เราไปหมูฮะ
เพราะว่าหมูเราก็ต้องตรวจสอบโดยเฉพาะหมูปิ้งยุคลุงตู่
เดี๋ยวนะคุณนอกจากหมูปิ้ง

ข้าวเหนียวให้ตายเถอะพระเจ้า

อันนี้ปั้นแค่จ้ำเดียวเนี่ยก็หมดแล้วนะ

ขายกะสร้างหอไอเฟลเลยหรือไงอันนี้
เรื่องจริงนะข้าวเหนียวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนั้นน่ะ

แล้วบางคนบอกว่าโอ้โหแบนอย่างการรถบรรทุกทับนะ

โอ้โหกินกันยังไงคุณ

ใจเห็นอันนี้แล้วปวดใจไปต่อไม่เป็นเลยจะยังไงดีอะคะ
แล้วชาวเน็ตนะเขาบอกว่าอันนี้เอาจริงคือเป็นเรื่องจริง
ต้องเข้าใจเข้าใจ ห้าบาทเลยเหรอถุงเนี่ย
คุณเอาจริงพอหมูปิ้งมันราคาสูง
คนก็อาจจะกินแค่หมูปิ้งสองไม้พอแล้วก็อัดข้าวเหนียวเข้าไป
แต่ทีนี้แหมจะซื้อหมูปิ้งสองไม้แล้วมาเจอข้าวเหนียวแบบนี้

คือคนละครึ่งเพิ่งหมดไปใช่ไหม

เหรอฮะอันนี้ได้คำเดียวเองนะจริง
ค่ะ คุณผู้ชม
เห็นแบบนี้แล้วคุณผู้ชมว่ายังไงคะ
คอมเมนต์กันเข้ามาส่งข้อความกันมาบอกหน่อย
นี่หลายคอมเมนต์นะก็บอกว่าเอาจริงอยากให้ทางภาครัฐเนี่ย
ช่วยซื้อไปแล้วไปลองชิมดูสิไปลองกินดูซิ

เออนั่นสิฮะ ฝากดูเรื่องของราคาข้าวของหน่อยนะฮะ เออ ค่ะ